เจวิพร้อมแชร์ข่าวเช้าข่าวข่าวเหม็นหึงชึงชัง

แต่ว่านิสัยการกินนี้นะคะก็ไม่ใช่เซอร์ธรรมดา
เขาบอกกินรวบตั้งแต่หัวยันหางเลยนะคะ
จะเป็นยังไงไปฟังเจวิกันเลยค่ะ
ที่เห็นหน้าสวยใสเซอร์
ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าดารานางแบบชั้นนำคนนี้
ชีมีวีรกรรมมัวชายหนุ่มไม่เลือกหน้า
จนแฟนพระเอกเอือมระอาขอเลิก
คนแรกนับตั้งแต่เริ่มตัดสายสดือเข้าวงการ

มีพระเอกสายฮามาจีบ
คบกันแรกก็กุ๊กกิ๊กน่ารักจังเอ่ย
แต่ตอนหลังไม่รู้ว่าเบื่อหรือลายความเจ้าชู้ออก

ก็เลยข้ามรั้วมาแอบคั่วกับพระเอกตาหวานทำทีมาปรึกษามีปัญ
ก็แฟนใหม่เททิ้งแฟนเก่า
พอน้องนางแบบเริ่มดังความสวยของชีก็ไปเข้าตาผู้กำกับหนัง
พอดังปุ๊บหนุ่มก็รุมปั๊บทั้งพระเอกหนังผู้กำกับมาเซอร์

เมื่อพระเอกมาเจอเห็นไลน์น้องนางแบบแอบคุยควบสอง
เท่านั้นแหละพระเอกมาเซอร์ก็ขอเลิกน้องดาราแบบด่วนจีปรายศนีย์จ๋า
จนตอนนี้เธอก็เป็นอิสระ
เออ มีรายงานข่าวจากแวดวงไฮโซล่า
สุดว่าน้องนางเอกขายาวคนนี้เธอมีกิ๊กเป็นถึงนักธุรกิจชื่อดัง
อดีตคนรู้ใจนางเอกเฉาที่เพิ่งเป็นข่าวหน้าหนึ่ง
โอ๊ยตายใครจะรู้ว่านี่น่ะมันนางเอกประวัติสุดเน่า
เข้าธรรมเนียบดาราเช้าโชว์ไปอีกรายแล้วจ้า

ไทลีนอนก็ได้แล้วแต่ได้หมด